สำหรับสถานการณ์พายุหนึ่งลูก
ที่บอกว่าเป็นพายุที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง
เมืองไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องไป

จะไปซ้ำรอยกับพายุลูกที่แล้วหรือเปล่าที่เคลื่อนที่มาถึงกัมพูชาเวียดนามแล้วก็จะไปต่อในบริเวณอ่าวไทยเข้าภาคใต้ต่อ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าการเคลื่อนที่เข้ามาของพายุลูกล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับขณะนี้เองนะครับ
อยู่แถวจุดเดิมนะครับของพายุลูกก่อนหน้านี้คือไปอยู่บริเวณแถวทางตอนล่างของประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาคืออยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือพายุลูกนี้มีขนาดใหญ่แล้วก็มีกำลังลมที่แรงมากๆนะครับจึงไปดึงเอาลมหนาวกำลังแรงลงมาด้วยนะครับ
การที่ลมหนาวแรงแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าลมหนาวนั้นเป็นอากาศแห้งส่วนพายุเป็นอากาศชื้นนะครับดังนั้นอากาศแห้งที่แผ่ลงมาเนี่ยนะครับก็ไปป้องกันไม่ให้พายุเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับพายุที่เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆเบี่ยงขึ้นไปทางเหนือนะครับเลียบๆเมืองไทยของเราไปไปทางลาวไปทางทางตอนบนของเวียดนามนะครับนั่นก็หมายความว่าเมืองไทยของเราจุดที่
เรื่องของฝนจากพายุก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับอาจจะตกแบบมาไวไปไวไม่ตกหนักมากนักนะครับแต่แน่นอนครับสิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือเรื่องของอากาศหนาวลมเย็นสีม่วงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คืออากาศเย็นนะครับจากบริเวณความกดอากาศสูงส่วนเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นจุดสีส้มๆคือพายุนะครับพอเข้ามาถึงบริเวณที่มีสีฟ้าสีม่วงเนี่ยนะครับก็จะพบว่าพายุนั้นหายไปเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าความเย็นที่แผ่ลงมาครั้งนี้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ถ้า
ภาพภาพนี้ก็จะสังเกตว่า สีม่วงนะครับยาวไปจนถึงบริเวณทางปีกตะวันตกของเอเชียเลยนะครับนั่นทำให้อากาศเย็นที่จะมาหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าเราจะหนาวเย็นต่อเนื่องค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนี่คือการคาดการณ์ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับยังไงดูแลรักษา
ขภาพกันด้วยนะครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ